พี่เบิร์ตวันก่อนนี้รู้สึกพี่เบิร์ตเล่าเรื่องไอ้ที่แบบเหมือนกับเป็นผีอยู่ริมถนน
แล้วจริงมันไม่ใช่ผีแต่คนมาตากข้าวใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่ ที่มีไอ้ผ้าใบ พี่เบิร์ดเดา
นอกจากกลางคืนจะคิดว่าเป็นผีแล้วใช่ไหม

กลางวันมันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ผีคุณผู้ชม
แต่มันกีดขวางการจราจร

ทางไหน จะต้องจะต้องขับไปตรงนี้ อืม
แล้วก็ต้องซิกแซกแบบนี้เหมือนกับเล่นเกมอะคุณผู้ชม
ทีนี้ทางสมาชิกเพจบัวใหญ่พนะเนี่ยนะเขาก็มี
ของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยหลายที่เขาตากข้าวแบบตากตากแบบนี้
อยู่ตรงริมสองฝั่งเลยอะค่ะ แล้วมีภาพหนึ่งที่เขาบอกว่า อืม
พอมาตากแล้วมันเต็มถนนแล้วเหลือช่องว่างตรงกลางนิดเดียวเท่านั้น
กลางเลนกลางนี่นี่ รถไม่มีที่จะวิ่งแล้วจ้ะ
อันนี้มอเตอร์ไซค์ผ่านได้อย่างเดียวแล้วมั้งเนี่ย เออเพราะว่าล้อของรถยนต์คงจะเหยียบแล้ว อ่า
สองฝั่งแล้วล่ะค่ะ ทีเนี้ย คือมีคนเอาคลิปนี้มาโพสต์ เออ
แล้วก็บอกว่าถ้อยทีถ้อยอาศัยกันถนนสายไหนรถมากก็ไม่ควรตากเด็ดขาด
สายไหนรถน้อยก็พิจารณาเอาเอาเน้นความปลอดภัยให้มากที่สุดปวดหัวทุกปีกับเรื่องข้าว
นี่ขับผ่านนะดูสิชาวนาก็ยังแบบเนี่ยตักข้าวเอามาตากตากตากกันอยู่เลย
อืม ทีนี้จากการสอบถามเนี่ยเขาบอกว่าถนนเส้นนี้มันไม่ใช่ถนนสายหลัก
เป็นถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน รถก็เลยผ่านไม่เยอะค่ะ ชาวบ้านเขาก็เลยเอาข้าวมาตากนี่เต็มสองฝั่งเลย แต่ไอ้ปัญหาเรื่องการตากข้าวนี่ อืม อืม
เพราะว่าเขาก็เก็บเกี่ยวผลผลิตมาพร้อมๆกันใช่ไหมลานตากข้าวมันไม่พอคุณผู้ชมจะไปตากตามพื้นหญ้าอุ้ยพื้นหญ้ามันชื้นอยู่แล้วไง
แล้วเขาต้องการทำให้ข้าวแห้งเอาไปตากตรงที่ชื้นมันก็จะแห้งช้ากันไปใหญ่ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดจะเอาไปขายก็ต้องยืดระยะเวลาอีกดังนั้นเขาก็เลยตัดสินใจว่าอะ
เอามาตากตรงถนนแบบนี้ละกัน เพื่อให้ความร้อนเนี่ย อืม
มันไล่ความชื้นจากเม็ดข้าวก็ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยนั่นแหละ
ว่าถ้าเกิดว่าไปตากช่วงจุดเสี่ยงถ้าเกิดมันเป็นทางร่วมทาง แยก อืม
ทางโค้งหรือว่าถนนที่รถผ่านเยอะ ทำไงดีคุณผู้ชม ครับ
ช่วยกันเสนอมาหน่อยเพราะว่าเราเชื่อค่ะว่าคนที่ดูข่าวเช้าอยู่เนี่ย
ก็มีทั้งพี่น้องชาวนา แล้วก็มีชาวบ้านที่ต้องใช้รถใช้ถนนผ่านเส้นทางเหล่านี้เออ